ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

เขาเปลี่ยนเลนกระทันหันนะคะ

บรถเก๋งที่ออกมาจากซอยด้วย
ทำให้รถของตัวเองเสียหลักพลิกคว่ำ
ไปชนกับร้านขายของข้างทาง

แล้วก็เสียหลักไปชนร้านขายยาดองข้างทางแบบนี้
ครับนี่ดูมุมนี้หน่อย
นี่เป็นอีกมุมนึงนะคะคือเป็นมุมที่เขาไปชนร้านยาดองแล้วแล้วก็มาจอดอยู่ที่กลางถนนแบบนี้นะคะ
สำหรับเจ้าของร้านยาดองเป็นผู้ชายสูงอายุด้วยนะคะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ส่วนคนขับรถกระบะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายอุทัยภาชีในอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถ
จับภาพอุบัติเหตุซึ่งเป็นช่วงที่ขับสวนมาพอดีแบบนี้ครับ
ตอนแรกจะมีรถจักรยานยนต์ก่อนนะคะตัดหน้ารถกระบะคันนี้
แล้วรถกระบะคันนี้ก็หักหลบแล้วก็มาพุ่งชน
นี่คนขับรถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บที่ขานะครับ

ใช่ค่ะก็คือนางสุนีปาริยวงศ์อายุสี่สิบปีนะคะ
ขาข้างซ้ายนี่ขาดออกมาเลยนะคะหลุดออกจากกันเลย
ส่วนขาขวาได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายปราจีนบุรีบ้านสร้าง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพร้อมกับชิ้นส่วนขาที่ขาดออกไปนะคะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศให้แพทย์รักษาเป็นการด่วน
อุบัติเหตุครั้งนี้นอกจากรถสองคันนี้
ยังมีอีกหนึ่งคันซึ่งมีกล้องหน้ารถถูกรถกระบะพุ่งชนเสียหายไปด้วยค่ะ